วันนี้ครับช่วงเวลาบ่ายสามนะครับ

ที่ถือว่าเป็นคู่แข่งสำคัญ
นอกเหนือจากอินโดนีเซียก็ยังมีเวียดนามด้วยนะครับ
ซึ่งแน่นอนครับขับเคี่ยวกันสามทีมแบบนี้เกมแรกอะไรก็ยังไม่ลงตัว
และทีมฟุตบอลชายไทยนั้นก็แก้ปัญหานะครับได้พอสมควรเหมือนกัน
สำหรับเรื่องของที่พักนะครับหรือว่าชีวิตความเป็นอยู่ต่าง
แล้วก็มีการไปเช่าสนามซ้อมเมื่อวานนะครับ
เพื่อให้ได้เดินทางใกล้เพียงแค่ประมาณสักห้ากิโลเมตรนะครับ
ไม่ต้องเปลืองเวลาในการไปกลับมากนักแล้วก็ได้ติวแท็กติกกันอย่างเต็มที่
ก่อนที่วันนี้ตั้งเป้านะครับว่าจะคว้าสามคะแนน
แต่ว่าอากิรานิชโนก็ยืนยันนะครับว่าไม่ใช่งานง่ายอย่างแน่นอน
สำหรับทัพนักกีฬาไทยวันนี้ในการประเดิมสนามของฟุตบอลนะครับ
ทีมชาติไทยตัดสินใจเช่าสนามซ้อมเองนะครับหลังจากที่เจอปัญหาการเดินทางที่ค่อนข้างนาน
ไปถึงสนามซ้อมที่ไม่เป็นมืออาชีพครับในขณะที่การเจอกับอินโดนีเซียนะครับ
ทีมชาติไทยทุกคนมั่นใจครับที่จะคว้าสามคะแนนแรกมาครองครับ
ซึ่งเป็นสนามที่ทีมชาติไทยเช่าซ้อมเองเป็นครั้งสุดท้ายครับ
ก่อนที่จะลงสนามเจอกับอินโดนีเซียในเวลา สิบห้า นาฬิกาของวันนี้
การฝึกซ้อมใช้เวลาราวสองชั่วโมง

การมาที่ฟิลิปปินส์ต้องเจอกับอุปสรรคมากกว่าที่คิด
ซึ่งการย้ายสนามซ้อมมาที่นี่ก็เพื่อลดระยะเวลาการเดินทาง
จากเดิม ยี่สิบ กิโลเมตร ให้เหลือเพียง สี่ กิโลเมตรจากที่พัก
สำหรับเกมกับอินโดนีเซียทีมมีผู้เล่นที่รอเช็คอาการคือ
วรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญส่วนคนอื่นๆนั้นพร้อมลงสนาม
ส่วนการเจอกับอินโดนีเซียก็ได้ศึกษาฟอร์มคู่แข่ง
โดยเฉพาะสองผู้เล่นอายุเกินอย่างอีวานดิมัสและซุนเฟียนดี้
และมั่นใจว่าจะเก็บสามคะแนนแรกได้สำเร็จ
สำหรับ สิบเอ็ด ตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามมีโอกาสที่
อากิระนิชิโนะจะเลือกใช้ระบบ สี่ สี่ สอง หรือกองหน้าคู่ครับ

คู่เซ็นเตอร์เป็นชินภัทรลีอ่อและสริงคารพรหมสุภะ
ส่วนกองกลางครับทางฝั่งซ้ายจะเป็นสุภโชคสารชาติ
ทางฝั่งขวาจะเป็นเจริญศักดิ์วงกร
และคู่กลางฉัตรมงคลทองคีรีกับกฤษดากาแมน
และกองหน้าจะเป็นการจับคู่กันของสุประชัยใจเด็ดและสุพนัทเหมือนตา
พบกันถึง สาม ครั้ง โดยเป็นทีมไทยชนะได้ สี่ ประตูต่อศูนย์ในศึกชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกที่ประเทศเวียดนาม
และชนะ สอง ประตูต่อหนึ่งในศึกฟุตบอลเมอร์ไลออนคัพที่ประเทศสิงคโปร์
ส่วนอีกเกมไทยแพ้ หนึ่งประตูต่อสอง ในศึกชิงแชมป์อาเซียนรอบชิงชนะเลิศที่กัมพูชา วิรวิทย์เจริญเชื้อข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน